ทีนี้พาไปดูที่จังหวัดพังงาค่ะคุณผู้ชม
คนร้ายปีนเข้าไปในบ้านไปทุบกระจกที่บ้านหลังหนึ่ง
ปีนเข้าไปจะไปปลุกปล้ำลูกสาวเจ้าของบ้าน
คนที่เป็นแม่มาเห็นพอดีใช้ไม้เท้าฟาดมันหลบหนีไป
คุณรู้ไหมเหตุผลที่จะไปปลุกปล้ำเขาเพราะอะไร
ทำไมฮะหลงตัวเองบอกว่าผู้หญิงน่าจะมีใจให้ผม
คุณแม่ที่เอาไม้เท้าไปฟาดคนร้ายรายนี้
ชื่อว่าคุณจิซ่อ วาฮารักษ์อายุหกสิบเก้าปีนะคะ
จุดเกิดเหตุบ้านหลังนี้ริมถนนสาย
ตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุตอนที่คนร้ายย่องเข้าไป
เขาไหวตัวทันสับคัทเอาท์ไฟลงเพื่อที่จะกระตัดกระแสไฟภายในบ้าน
แล้วย่องเข้าไปนะคะย่องเข้าไปหาหญิงสาวอายุยี่สิบหกปี
แต่ไปเจอคนที่เป็นแม่ก่อนแม่เนี่ยออกมาดูว่ามีอะไรผิดปกติ
เห็นคนร้ายพอจวนตัวเข้าก็เลยไปคว้าไม้เท้าที่วางอยู่ในบ้าน
ตีจนได้รับบาดเจ็บแล้วฉวยโอกาสจังหวะนี้หลบหนีไปค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจตามไปรวบตัวคนก่อเหตุชื่อว่านายบุคอรีสารวงอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นชาวภูเก็ต
นายคนนี้บุคอรีคนนี้มีอาชีพเร่ขายลูกชกลอยแก้ว
ตำรวจตามไปรวบตัวมาได้ตอนที่เตรียมที่จะหลบหนีออกไปต่างจังหวัด
บริเวณบขศจังหวัดพังงาพร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าของกลางค่ะ
นายคนนี้อาศัยอยู่กับญาติบริเวณข้างบ้านที่เกิดเหตุตรวจสอบตามร่างกายเนี่ยค่ะ
พบว่ามีบาดแผลลักษณะขีดขวนทั้งตัวตั้งแต่หน้าผากแขนทั้งสองข้างแผ่นหลังตามร่างกาย
ส่วนขาซ้ายก็ได้รับบาดเจ็บบวมช้ำเช่นเดียวกันนะคะ
เบื้องต้นนายบุคอรีคนนี้ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
แต่ว่าไปเจอนางจิซ่อเนี่ยส่องไฟฉายไปที่ตัวของเขาเขาแอบอยู่ที่ฝาบ้านนะคะ
ก็เลยไปคว้าไม้เท้าแถวนั้นทุบตีเข้าไปเต็มแรงเพื่อที่จะเปิดทางหลบหนี
หนีเข้าไปที่สวนปามภายในซอยหลังบ้านที่เกิดเหตุ
หลังจากนั้นตัวเองเนี่ยก็ถูกไอ้ที่รอยที่เจอเนี่ย
เพราะถูกต้นปามมันขีดขวน

หมายที่จะปลุกปล้ำลูกสาวของเจ้าของบ้าน

ว่าฉันรู้แล้วนี่บรรทัศน์ต่อไปน่าจะเป็นสาเหตุ
ยอมรับว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยเสพยาบ้ามาสิบเมตร
นี่ค่ะสุดท้ายตำรวจนำตัวไปตรวจปัสสาวะ

ก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งข้อหาบุกรุก

เคยเห็นแต่เสพยาแล้วคลั่งอันนี้เสพยาแล้วมโน
มโน มโนว่าเขาชอบ มโน